ของคนกรุงเทพจ๋า คนริมแม่น้ำเจ้าพระยาจ๋า
ครับ อืม สองน้ำที่ท่านต้องเจอ น้ำหนุน น้ำหนุน
หนุนคือน้ำทะเลมันยันขึ้นมาครับ
มันสูงขึ้นมากับอีกน้ำหนึ่งน้ำเหนือ
ครับน้ำเหนือที่มันก็ไหลลงเจ้าพญาปุ้ยเอ้ย
มี เรื่องสัปดาห์นี้ก็ตก มีอีกเหรอคะ
เมื่อกี้ดาวก็บอกมันหนุนแล้วก็มันไหลบ่าลงมา
เตรียมรับน้ำกันครับรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ นะฮะเยี่ยม

เดี๋ยวจะส่งทหารไปช่วยกรอกกระสอบทรายนะ
รับน้ำท่วมกัน อันนี้ท่านน่ารักนะ
เฮ้ย เรื่องน้ำที่ผ่านมาต้องชมท่านนะ
ท่านไปทำหลายที่ท่านไปทำเรื่องของน้ำใต้ดินเรื่องอะไรด้วย
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยนะฮะหลายท่านไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวเขาจะกรอกกระสอบทรายกันวันนี้

คือผมมีเพื่อนเป็น หัวหน้าสำนักระบายน้ำอยู่ฝั่งทน

มีเพื่อนมีเพื่อนแล้วเพื่อนดีด้วยเพื่อนเก่งด้วย

เรื่องของทหารเนี่ยเขามาสังเกตการณ์ที่ต้องชื่นชมนะ
มาช่วยสังเกตการณ์เรื่องสถานการณ์น้ำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะแม่มีเรื่องดีของรัฐบาลไอ้เบิร์ตไม่พูดเลย

แล้วคนนี้คนนี้บิ๊กป้อมเนี่ยดูแลเรื่องน้ำมา
เขาถึงมั่นใจว่าปีนี้ไม่แรง
แต่ไอ้ท่วมเนี่ยมันก็ห้ามกันยากนะฮะ

บิ๊กป้อมโทรหาคุณชัดชาติ แล้วไงอะ

เออใช่ถ้าไม่เมมเนี่ยท่านจะไม่ค่อยรับ

โทษโทษรักษาราชการแทนนาย

แกไม่รับจนกระทั่งต้องมีคนมาบอกว่า
รับหน่อย คุณชัชชาติอาจารย์เบอร์เนี่ย

ท่านจะโทรมาคุยเรื่องน้ำท่านรับหน่อยอ๋อ

โทรกลับนะ ได้โทรกลับไปได้คุยกันแล้ว

ฮะ

เหลือก็บอก

คุณชาติชาติบอกว่าโอ้โหนี่เป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะ

ไม่แล้วคือมันคือก่อนหน้านี้หลายคนกังวลไงว่า
อาจารย์ชัชชาติมาเป็นผู้ว่าอิสระ
ไม่มีสอกรอะไรมาช่วยเลยแล้วไม่สังกัดพักไหน
จะทำงานได้ไหมแล้วนี่มันแสดงให้เห็นแล้วไง
นี่ไง จะทำงานกับรัฐบาลได้เปล่า นี่ไง เอานี่ก่อนทำ
อันนี้ก็ต้องชื่นชมบิ๊กป้อมนะที่คุยกัน
ไม่แบบว่าไม่เอาเรื่องทางการเมืองมาอะไรแบบนี้
เหนือการเมืองความเดือดร้อนของประชาชนอยู่เหนือการเมือง
อาจจะมีคนวิเคราะห์ไปนะว่านี่หรือเปล่าเป็นสัญญาณการจับมือ
อันนี้นี่ก็คนมองแบบการเมืองก็มองได้

นะครับแต่วันเสาร์วันเสาร์ธรรมดาท่านผู้ว่า

วันเสาร์นอกเวลาราชการ
แม่คุณพูดแบบนี้ผมกำลังจะอ่าน

นักร้องศรีสุวรรณจัญญาพี่ศรีสุวรรณ

หน้าที่หลักเหรอผู้ว่าที่คุณจะไปเดินแบบเนี่ย

รถไม่ติดเหรอน้ำไม่ท่วมแล้วเหรอ
โอ้โหปรากฏว่าทัวร์ลงครับไม่ได้ทัวร์ลงกับชาติชาตินะ

โอ้โหทัวร์ลงพี่ศรีคือจริงคุณผู้ชมอย่างนี้ผมอธิบายให้ฟัง
คุณชาติชาติถ้าไปร่วมงานเวทีนี้ไม่ใช่ไปเดินแบบทำเท่

เห็นไหมเนี่ยนี่คือให้ความสำคัญกับทุกกลุ่ม

ทำไมเราถึงเบลอหน้าเพราะว่าน้องเป็นผู้พิการครับ นะครับ ค่ะ
เป็นการส่งเสริมศักยภาพคนพิการอย่างเท่าเทียมในสังคม
ซึ่งคุณชาติชาติพูดถึงน้องกลุ่มผู้พิการบอก
ดูแคปชั่นข้างล่าง พระบิดาเดินแบบพระบิดา
เออนะฮะเอาวัยรุ่นเขาก็โพสต์กัน
นี่น่ะคุณชาติชาติบอกว่าคนพิการเป็นอีก
กลุ่มที่ต้องดูแลโดยเฉพาะน้องผู้มีความบกพร่องทางสมองนะครับ
โดยต้องดูแลด้วยความรู้สึกเข้าใจ

เข้าใจจริงจะดูแลเขาได้
ต้องเข้าใจเขาก่อนนะฮะ
ส่วนเรื่องคุณศรีสุวรรณก็ถ้ามองในแง่ดี
คุณศรีอาจจะไม่รู้ว่านั่นคืองานอะไรและจัดวันไหน

ไม่แต่ถ้าจะเป็นนักตรวจสอบมันต้อง คุณต้อง

แล้วเขาไปงานอะไรยังไงนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับคลองพดุงกรุงเกษมหน่อย

ตอนนี้บริษัทกรุงเทพธ นาคมแจ้งหยุด เดินเรือชั่วคราว ก่อนนะครับโดยการนำเรือที่ใช้ พลังงานสะอาดอ
ตั้งแต่สามกันยายนนี้เป็นต้นไป
เป็นต้นไปคือไม่รู้ว่าจะเปิดอีกเมื่อไหร่เพราะอะไรอะ
คือตอนนี้กรทมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ
สองน้ำน้ำทะเลหนุนกับน้ำเหนือมันไหลมา

ในคลองเพื่อรับการระบายน้ำที่น้ำมันจะไหลลงมา
ก็เลยต้องของงดเดินเรือก่อนนะครับ
คลองพดุ งกรุง เกษม ย้ำตั้งแต่ สามกันยายน นี้นะครับ การ ถ่ายน้ำมันเครื่อง เอย หรือว่า น้ำท้องเรือเอย
ก็เดี๋ยวจะเดินเรือได้อีกเมื่อไหร่
โดย มีการ ออกแบบ ที่นั่งและ ทางเดิน ในเรือให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งยังมี ลายกันลื่นตลอด เปิดมาดูไทยรัฐทีวีจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับครับค่ะ